ก็ต้องมีขยับไปที่จังหวัดอุดรธานีไปที่เกาะคำชะโนดวังนาคินรับรองว่าฟินแน่นอนฮะ
เมื่อวานนี้คนแห่แหนกันไปไม่น้อยหน้าเลือกตั้งอบตเลย
เมื่อวานนี้คนคึกคักมากครับไปขอโชคขอลาบที่ลานบวงสวง
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาครับ
ไปส่องคือบวงสวงข้างหน้าแล้วนะได้เลขในใจ
จากนั้นเดินเข้าไปด้านในเดินเข้าไปด้านใน
เพื่อไปส่องขันน้ำมนต์ขังน้ำมนต์ขังน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์
แล้วคนฮือฮากันใหญ่โตมีหน้าตาไหมล่ะเขา
เขาจะมีเทียสนี่ฮะฮือฮากันฮือฮาใหญ่เลย
เราก็ดูแล้วเราทำไมเงียบกิ๊บเลย
พอเราดูแล้วเรารู้สึกวางเวงไม่มีอะไรในหัวเราเลย
อันนี้แล้วแต่ดวงถ้าดวงท่านสมพงษ์ท่านจะฮือฮา

ท่านจะออกอาการเงียบเหนียมอายหน่อย

ขยับต่อไปยังอยู่จังหวัดอุดรธานีครับ
ขยับไปที่วัดศรีทรงธรรม
ขอโชคขอลาบไอ้ไข่ไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรม
เหมือนกันมีอ่างน้ำมนต์อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ก็ไปชะโงกหน้าดูอ่างน้ำมนต์
พอชะโงกไปชะโงกมาเอออันนี้ค่อยเหมือนหน่อย

พอยังไม่สะใจไปจุดประทัดเสี่ยงทาย

เลขปลายประทัดก็ขยับมาตอนปลาย

ปุ้งฮะพอมันปุ้งปุ๊บมันก็จะมีเลขปลายประทัด
ยังไม่พอเห็นชัดแล้วแต่อยากจะชัดมากกว่านี้

พอจุดทูปเสียงทายเอาล่ะคราวนี้สบายใจแล้ว
กลับไปตามแผงสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อรอลุ้นหนึ่งธันวาคมต่อไปครับ
ค่ะยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชม
พาไปที่คลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

หุ่นและอัฐิแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ

เมื่อวานนี้คนก็ไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ไปขอโชคขอลาบจากหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงนะคะ
นี่ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว
สำหรับการจากไปของแม่พึ่ง
แต่ว่าแฟนเพลงแล้วก็คนในครอบครัวต่างยังฝันเห็นนะคะ

ส่วนเรื่องของการจุดทูปเสี่ยงทายขอเลขเด็ดงวดนี้
แฟนเพลงจุดเลขได้เลขอะไร
จุดก้านทูบได้เลขอะไรคุณผู้ชมลองดูเองนะคะ
นี่ดูไปด้วยแล้วก็เล่าไปด้วยนะคะ
บางคนบอกว่าจะนำตัวเล็กนี่เห็นแล้ว

บางคนบอกว่าเดี๋ยวจะนำเลขเกี่ยวกับของตัวแม่พึ่ง
ไปเสี่ยงโชคเช่นเดียวกันเช่นวันเกิดอายุวันเสียชีวิต

เสียชีวิต สิบสาม มิถุนายน สองพัน
รวมตอนเสียชีวิตอายุรวมคือสามสิบเอ็ดปี
ถ้าเกิดว่าแม่พึ่งยังไม่เสียนะตอนนี้ก็จะมีอายุครบหกสิบปีแล้วนะคะ
ใครชอบเลขอะไรก็สุดแล้วแต่ค่ะ
จากคลองลานกำแพงเพชรนะคะไปที่วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรี

นี่กุมารจุกดำพี่โชคดี
นี่เขามีชื่อด้วยนะกุมารจุกดำที่โชคดีค่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะน่าจะมีคนเอาของไปถวายเยอะ

พี่เดี๋ยวเดี๋ยวกุมารมาหลอก
ให้โชคให้โชคจริงให้โชคจริง

รางวัลที่หนึ่งเลย
งวดประจำวันที่ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้อย่าโกรธกันนะครับ
ทันทีเลยนะ ทันทีเลยเปลี่ยนอารมณ์เลย
อาการมันเป็นยังไงแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
นึกไม่ออกเหรอฮะ เหมือนกันแหละฮะ เออไม่ออก
เออเดี๋ยวงวดหน้าปุ้ยจะนึกออกแล้วนะคะ
นี่คุณสมชายเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกมกราคมนะคะ
คราวนี้ก็เลยพาครอบครัวเดินทางมาจากจังหวัดชนบุรี
มาขอพรกุมารทองจุกดำอีกครั้งหนึ่ง
มาขอพรอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยเอาธนบัตรไปแลก
ปรากฏว่าเลขปลายหางธนบัตรใช้คำนี้ได้ไหม

เลขปลายปลายหางประทัดกับเลขท้ายธนบัตร

มันรวมกันแล้วคุณไม่งงนะผมงงให้ก็ได้ครับ
เลขเลขธนบัตร เออนะคะ เลขธนบัตร
เลขท้ายก็คือเก้าหนึ่งสองสี่บอกแค่นี้แหละค่ะ